คุณผู้ชมฮะช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่หนองคายกันดีกว่า
จะพาไปสักการะพระธาตุกลางน้ำที่จังหวัดน้องคายครับ
เอาเอาดูบรรยากาศโดยรอบไปก่อนนะครับ
หลายคนเขาก็มาที่นี่นักท่องเที่ยวทั้งไทยแล้วก็ต่างชาตินะครับ
เดินทางมาทำบุญไหว้พระที่จังหวัดน้องคาย
ก็วันหยุดยาวที่ผ่านมานี่ไงเรา
ส่วนใหญ่นะครับเดินทางกันมาที่วัดโพชัยพระอารามหลวง
ในเขตเทศบาลเมืองน้องคายกันก่อน
เขาบอกว่าเป็นวัดที่ประดิษฐานของหลวงพ่อพระสัยพระคู่บ้านคู่เมือง
พระพุทธรูปที่เป็นที่เลื่อมใสสัทธาของประชาชนทั้งสองฝั่งแม่น้ำโขง
ทั้งไทยแล้วก็สปลาวนะครับ
อีกจุดหนึ่งพาไปหน่อยฮะ
บริเวณตรงนี้นักท่องเที่ยวให้ความสนใจมากก็คือองค์พระธาตุกลางน้ำ
เขาว่ากันว่าจมอยู่ใต้แม่น้ำโขงเนี่ยนะฮะที่บริเวณหน้าชุมชนวัดธาตุ
ในเขตเทศบาลเมืองหนองคายนั่นแหละ
จุดนี้นะครับเขาว่ากันว่าเป็นจุดที่มีการทำพิธีลอยอังคารเท่าอาทิตย์หลวงพ่อคูณด้วย
บอกเลยงานนี้สาธุชนเข้ามากันเยอะล่ะครับ
แล้วช่วงนี้มันเข้าสู่หน้าหนาวใช่ไหม
ระดับน้ำโขงอย่างที่เราทราบกันดีมันจะลดลงลดลง
และเมื่อระดับน้ำโขงลดลงก็จะทำให้เห็นองค์พระธาตุกลางน้ำโผล่พ้นน้ำมาเกือบสามเมตรแบบนี้
นี่คุณผู้ชมที่เห็นอยู่เนี่ยแค่ฐานนะคุณผู้ชมนะ
ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่นักท่องเที่ยวจะได้ไปสักการะพระธาตุล่านอง
หรือพระธาตุกลางน้ำองค์จำลองที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงนั่นเอง
อยู่ใกล้กับพระธาตุกลางน้ำนั่นแหละครับ
ถ้าจะเข้าไปใกล้ก็อย่างที่เห็นล่องเรือไปนะ
เอาล่ะเอาล่ะมีโอกาสลองไปกันดูที่จังหวัดหนองคาย

เพราะว่าเราทั้งสามคนก็ยังไม่เคยไปหนองคายเลย

มีโอกาสจะไปกินที่หนองคายนะคะ ที่นี่ จ้า